ของสาวเจนนี่กับหนุ่มมิกกี้กันหน่อยนะคะ
กันแล้วนะคือมีให้เราได้เห็นกันแทบทุกวันนะคะ
เธอได้รับหน้าที่ออกแบบชุดเพื่อนเจ้าสาว
ให้กับงานแต่งของเจนี่และมิกกี้ที่จะ

โดยสาวเจนสุดายอมเผยเพียงเล็กน้อยว่า
ขอเป็นสไตล์แบบเรียบหรูตามรสนิยมที่ตัวเธอชื่นชอบ
ส่วนเรื่องทีมงานแต่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็คาดเดากันไปต่างนานา
สาวเจนสุดาขออุบตอบจ้า
ขอให้ทุกคนรอชมในวันงานกันเองดีกว่านะคะ

เสร็จแล้วเพราะว่าเราเคยเป็นเจ้าสาวมาก่อน
เรารู้ว่าเราเคยอยู่ในจุดที่แบบว่าชุดมันยังไม่เสร็จ

แล้วก็คือมันนอนไม่หลับสักทีอะ
มันแบบมันจะดีไหมมันจะอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเรามาทำให้เพื่อนเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเขาต้องรู้สึกอย่างนี้
คือเจนทำหน้าที่ของเจนเสร็จแล้วทุกคนมาลองชุดแล้วแก่แล้ว

ก็สวยงามสวยงามเรียบโก้ในสไตล์แบบของคุณเจนนี่เขาค่ะ

ไม่เราจะไปแข่งกับเจ้าสาวไม่ได้นะ เรา

บอกไปเดี๋ยวโดนเพื่อนแบบอย่างนี้
เออใช่เราเลยแบบไม่กล้า

ฝีมือเจนสุดาสักอย่างนะคะรับรองเป็นถึงเจ้าของแบรนด์ห้องเสื้อชั้นนำเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเรียบโก้ใช่ไหมเดิน
สไตล์ของเจนนี่เลยเดี๋ยวรอดูกันเขาอุบนี่ความลับเขาเยอะ
มากเลยนะแปลว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรแน่น

คือก็คือความหวานที่เขาโพสต์ให้เราได้เห็น
ไม่ต้องรับหรอกใครก็รู้กันอยู่